มาดูเรื่องของโอ้โหตรวจค้นรอบสามกันแล้ว
สำหรับตลาดใหม่ดอนเมืองตรวจต่อเนื่องนะคุณ
พฤษภาคมก็ตรวจ๓พฤษภาคมก็ตรวจ
พฤษภาคมก็ตรวจบอกจุดก่อน

พฤษภาตรวจ๑๑๗จุด
แล้วก็สี่พฤษภาเมื่อวานนี้ตรวจอีกสิบสองจุด
ใช่ไปตรวจที่ตลาดใหม่ดอนเมืองนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็สนที่กำลังกันหลายหน่วยงานเลยค่ะ

พบว่าของผิดกฎหมายมีเยอะมาก
ไม่ถูกต้องทั้งเรื่องการจดทะเบียนเรื่องสูตรเรื่องโรงงานด้วย
รองพบตรบอกว่าตรวจวันที่สองกับวันที่สามไป

ยึดของกลางได้ร้อยสิบสามจุดเก้า

มูลค่าเป็นร้อยล้านบาทเลย

คือถึงขั้นเขาบอกว่าต้องใช้รถบรรทุก

หนึ่งถึงสาม คันเนี่ยนำมาขนจากคูหาเดียว

คือต้องใช้รถบรรทุกสิบล้อสามสิบกว่าคัน
ล็อตเมื่อวานนะสิบสองจุดใช้รถบรรทุกกี่คันนะ

ล็อตก่อนหน้านี้อีกเป็นร้อยจุดนะฮะ

จะเดินให้สุดทางดำเนินคดีกับทุกคน
ไม่กลัวผู้มีอิทธิพลเพราะเราใช้กฎหมายในการปราม
ก็ต้องเอาจริงเอาจังแหละนะคะหลังจากที่
มีผลิตภัณฑ์แบบนี้ออกมาจำหน่ายอยู่เป็นจำนวนมาก
เมื่อวานนี้ยกขบวนปฏิบัติการไปกี่คนครับคุณสุภานี

ทางด้านตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร้อยนาย

กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวห้าสิบนาย
เฉพาะกิจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกห้าสิบนาย
แล้วก็ยังมีเจ้าที่ออยเจ้าที่กรมโรงงาน
และเจ้าหน้าที่สรรพากรไปอีกกว่าสามร้อยนาย

สิเยอะขนาดนี้เพื่อที่จะไปตรวจค้น

แต่จริงแล้วมันก็แค่เป็นอาคารพาณิชย์เท่านั้นเองนะ
ข้างล่างเปิดเป็นหน้าร้าน
ขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและครีมบำรุงผิว
ส่วนชั้นบนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโรงงาน
ก็คือเป็นสถานที่ผลิตครีมบรรจุครีม
แพ็คเกจจิ้งอะไรต่าง มีที่ถ่ายรูปเป็นสตูดิโอถ่ายรูป รีวิวสินค้า
คือเสร็จสับคุณผู้ชมแต่ทั้งหมดเนี่ย
คือเป็นเหมือนกับโรงงานครีมกวนเอง

นี่เราใช้ครีมแบบนี้นะเนี่ยนะ
สำหรับคนที่หลงซื้อไปนะคะ
จากการตรวจค้นหนึ่งในร้านต้องสงสัย
แป้นพิมพ์ฉลากรวมทั้งกล่องผลิตภัณฑ์
และบัญชีรายชื่อลูกค้าที่สั่งผลิตภัณฑ์อีก

นอกจากนี้ยังพบผู้ที่อ้างว่าเป็นผู้ดูแลอาคาร

ยอมรับบอกว่าผลิตครีมมานานกว่าสองปีแล้ว
โดยเช่าอาคารต่อมาจากเจ้าของตลาด
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ต้องการที่จะปลอมแปลง
สวมเลขทะเบียนออยที่ทำไปเนี่ย
เพราะไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการ
คือไม่มีความรู้ว่าแบบไหนเรียกว่าโรงงาน

แบบไหนผลิตได้แบบไหนไม่สามารถผลิตได้

เกี่ยวกับการบรรจุหีบห่อแต่อย่างใดเลย
รองพบตรอธิบายบอกเจ้าของร้านเนี่ย

ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้หน่อยฮะ เป็นของพี่ค่ะเป็นร้านของพี่แต่พี่ทำโดยแบบเราก็ไม่รู้เท่าถึงการ อะนะบอกจริงๆ ว่าแต่ไม่ รู้เท่าถึงการที่ว่าเออเห็นทั่วทั่วไป เราก็มีลูกค้าทั่วทั่วไปทั้งข้างนอกและทั้งข้างในในนี้ แล้วตัว ปรินเตอร์ ปรินเตอร์ตัวนี้ แล้ว แล้วตอนนี้ไปทะเบียนการค้า อันนี้ตอนนี้จดทะเบียนหรือเปล่าครับ ไม่มีจดทะเบียนการค้าอยู่ป่ะนะตอนนี้ จดหรือเปล่าที่นี่
นี่ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะเมื่อกี้จุดแรกที่เข้าไปตรวจนะครับ
ก็ไปพบหัวเชื้อนางพญา เขาเรียกอย่างนี้หัวเชื้อนางพญา
คือเป็นนางพญาที่จะทำให้ผิวขาวสาย
เหมือนเป็นชื่อสูตรชื่ออะไรที่เขาต้องมาผสม
ถือว่าโฆษณาเกินจริง
ตั้งอยู่ด้านหน้าทางเข้าตลาดใหม่ดอนเมือง
จุดนี้ตำรวจพบเครื่องปั๊มครีมบำรุงผิวใส่หลอดจำนวนมาก
รวมทั้งกล่องครีมบำรุงผิวอีกหลายยี่ห้อ
ทำแบรนด์เครื่องสำอางให้กับผู้ค้าที่ต้องการมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วย
ยังรับออกแบบและทำการตลาดให้ในลักษณะที่แบบว่า
ครบวงจรทุกอย่างเลยนะคุณนะ
เขาบอกว่ารับทำออยด้วยซ้ำ

รับรีวิวด้วยซ้ำนะครับ
แต่ว่าทางรองพบตรเข้าไปพร้อมคณะเนี่ย
ไปพบเครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์

แต่ว่าประกาศป้ายติดป้ายไว้ว่า

แล้วก็ปิดกิจกรรมปิดการทำงานแล้ว
แต่ว่ารองพบตรจับเครื่องอยู่

ไปรูปครีมอ้าวมันดูเหมือนกับแบบเพิ่งกวนเสร็จเลยนี่ นะฮะ
เจอครีมบางส่วนยังอยู่ในเครื่องบรรจุอยู่เลย
รีมยังติดอยู่ในเครื่องกวนอยู่เลย
ว่าเพิ่งจะปิดหนีและเอาป้ายเพิ่งจะมาติดเหมือนกัน
รองพบตรถึงกับกุมขมับเหมือนกันนะ
สำหรับร้านนี้ฟังเสียงของรองพบตรหน่อย
ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินหรือเป็นเจ้าของอาคาร
ปล่อยให้หรือว่าให้ผู้ที่กระทำผิดกฎหมายนั้น
มาได้เช่ามาได้ใช้อาจจะถูกยึดทรัพย์สินคืน
เป็นของหลวงหรือไม่ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
เขาจะอ้างว่าตัวเขาเองไม่รู้ว่าคนมาเช่าเนี่ยทำผิดกฎหมาย

ข้อกฎหมายใดก็จะดำเนินการดำเนินคดีในทุกองค์ประกอบในทุกคดีในทุกข้อหาแล้วก็ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาเฉียบขาดครับ นี่แหละครับหลัง

พบอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจทั้งนั้นเลยนะฮะ

มีครีมซุปเปอร์ไวท์ครีมไฮเตอร์

รวมถึงส่วนผสมที่มันอยู่ในแค่ถังพลาสติกเท่านั้นเอง
แล้วก็บางร้านรวงที่ตรวจสอบ

ก็เอ๊ะร้านผลิตครีมแต่ทำไมมีอาหารสัตว์อยู่ด้วย

นะครับจนตรวจครบสิบสองจุดนะฮะ
ค่ะที่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือยังอุ่นอยู่เนี่ยนะคะ
ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งอ่า

บอกว่าเหมือนว่ามีตำรวจที่ร่วมตรวจค้นไม่รู้หน่วยไหนแหละ
แจ้งข่าวเจ้าของร้านให้รู้ตัว

นี่รองพบตรเปิดเผยบอกว่า
บางร้านมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ปกปิดความผิดไม่ชี้แจงของกลางที่ผิดกฎหมาย
แล้วก็ไปบอกให้ร้านเขาเก็บสินค้าก่อนที่ออยจะเข้าไปตรวจ
พลตำรวจเอกวิรัชชัยบอกว่าเรื่องนี้กำชับ
หากพบเห็นเจ้าหน้าที่คนใดให้การช่วยเหลือ
จะถูกดำเนินคดีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ทันที
ท่านก็อีกบอกอีกด้วยนะว่ากรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีผู้อิทธิพล
มาแสดงตัวในพื้นที่ตลาดใหม่ดอนเมือง บอกว่าส่วนตัวไม่ขอพูดถึง
แต่ตำรวจเองก็จำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายนะคะ
ซึ่งหลังจากเข้ามาตรวจสอบก็พบว่าอาคารทั้งหมดผลิตครีมและยา
และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ไม่ได้มาตรฐานจริง
หลังจากนี้ถ้าพบว่ามีผู้ใดลักลอบผลิตสินค้าผิดกฎหมายอีก
ก็จะนำกำลังมากวาดล้างอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ล่ะค่ะจะขอหมายค้นจากศาลเพื่อปิดล้อมตรวจค้นอาคารที่อยู่ภายในตลาด
เพื่อกวาดล้างแล้วก็จัดระเบียบใหม่ทั้งหมด
คือจะเอาให้ครบแหละเพราะตอนนี้๑๒๓จุดบวก๑๒จุด
เมื่อวานนี้ก็เป็นร้อยเท่าไหร่แล้วล่ะคุณ
ร้อยยี่สิบสามกับสิบสอง ร้อยสามสิบห้า

ยังเหลือร้านรวงต่างให้ตรวจอีก
บอกว่าน่าจะเหลืออีกประมาณสิบแปดร้านที่พ่อค้าแม่ค้านะฮะ
เขาก็ยินยอมให้ตรวจแล้วล่ะ
นะครับ ร้านไหนที่ยินยอมให้ตรวจก็เปิดขายต่อได้
ร้านไหนที่ไม่ยอมให้ตรวจเขาก็มีหมายสารหมายค้นนะฮะ
ก็ตอนนี้ยังเดินหน้ารองพบตรบอกจะเดินให้สุดทาง
และดำเนินคดีทุกราย
อย่างอาหารเสริมเฟิร์นที่มีดาราไปรีวิว
พี่ม้าออนภาเลื่อนมาให้ปากคำวันนี้นะ

ที่เรานำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ